เพราะว่าเป็นการฆ่าตัวตายของสาววัยสิบสามปีกันก่อน
พิงกี้นะครับกระโดดคอนโดเสียชีวิต
คุณแม่เสียใจอย่างมากนะครับ
แต่คุณแม่ก็มีการเปิดเผยออกมาว่า
ลูกทั้งติดเพื่อนด้วยแล้วก็ชอบออกไปเที่ยวด้วย
และท้ายที่สุดถูกแก๊งวัยรุ่นรุมโทรมรุมข่มขืน

คุณผู้ชมครับเมื่อวานคุณแม่ของน้องพิงกี้

นี่แหละฮะบรรยากาศเป็นด้วยความเศร้าสลด
เพราะว่าแม่ของน้องพิงกี้เด็กหญิงวัยสิบสามปีนักเรียนชั้นม๒

ระหว่างรับศพลูกสาวที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากลูกสาวกระโดดจากระเบียงบันไดหนีไฟ
ชั้นสิบสองของคอนโดย่านรามคำแหงจนเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาเที่ยงคืนกว่า
เข้าสู่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ

สามารถที่จะบันทึกภาพช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุได้
คือช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนแปดนาที
ตอนที่น้องพิงกี้เดินออกจากห้องพักที่ชั้นหก
โดยน้องพิงกี้สวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้น

เพื่อเดินขึ้นไปยังชั้น สิบสอง ของอาคารนะครับ
หลังจากนั้นผู้เป็นแม่ก็เดินตามไป
แล้วก็ระหว่างที่อยู่ที่บันได
ผู้เป็นแม่ก็ชะโงกหน้าคุยกับลูกสาวตรงบันไดหนีไฟ
ก่อนที่กล้องวงจรปิดอีกตัวที่บริเวณชั้น สิบสอง
จะจับภาพของน้องพิงกี้ได้อีกครั้งหนึ่ง
พอน้องพิงกี้เดินไปที่ระเบียงบันไดหนีไฟ
ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปนั่งอยู่ริมระเบียงนะครับ
โดยน้องพิงกี้ก็จงใจที่ปิดประตูบันไดหนีไฟ
เพื่อกันไม่ให้กล้องวงจรปิดจับภาพเธอได้
และขณะนั้นเองคุณแม่นะก่อนหน้านี้เปิดเผยออกมาว่า
คุณแม่ก็พยายามเดินตามขึ้นไปจากชั้นหกจะขึ้นไปชั้นสิบสอง
แต่คุณแม่ขึ้นไม่ไหวความดันมันขึ้น
แม่ก็เลยแบบเหนื่อยต้องลงมาพักที่ห้อง
ก็เลยไม่ได้ตามลูกขึ้นไปถึงระเบียงชั้นสิบสองทั้ง
ที่ใจของเธอเป็นห่วงลูกมาก
ขณะที่น้องพิงกี้น่าจะกระโดดอาคารเสียชีวิต
เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบแปดนาที
เท่ากับเดินขึ้นไปตอนเที่ยงคืนแปดนาที
กระโดดเที่ยงคืนสิบแปดนาทีหลังจากนั้นสิบนาทีเองนะครับ

เพื่อนสนิทของน้องพิงกี้ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราด้วยนะครับ
คือคุยกับทีมข่าวแล้วก็เล่าว่าโดยครั้งสุดท้ายที่คุยกันกับน้องกี้เนี่ยนะคะ
ก็คือช่วงสัปดาห์ที่แล้วเพื่อนมาระบายบอกว่าเบื่อ
อยากจะย้ายมาโรงเรียนมัธยมเดียวกันก่อนที่จะหายเงียบกันไป
และเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยน้องพิงกี้ก็ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับพวกรุ่นพี่กลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ถูกหยอดยาเสียสาว
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับ
เพื่อนก็เล่าแบบนี้แหละแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โดยตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็พากันไปช่วยเหลือด้วยนะ
แล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยละค่ะ
ฟังเสียงเพื่อนสนิทหน่อยค่ะ พูดแค่แบบเครียดอะไรเงี้ยปัญหาเยอะกดดันไปหมดเห็นโยบอกว่ากี้ก็ชวนโยมาด้วยเหมือนกันแบบว่าบอกว่าจะปล่อยไปพร้อมกันอะไรประมาณนี้เออแต่ว่าโยก็ไม่ได้มาเขาไปเที่ยวกับพวกเพื่อน
ตามพวกขับอะไรประมาณนี้ก็แบบปาร์ตี้โดนหยอดยาใช่แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกยาอะไรเหมือนกันแต่คือวันนั้นที่น้องโดนก็คือพอน้องชักก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลเลย
นี่แหละครับประเด็นนี้แหละครับ

ว่าเพื่อนรุ่นพี่ไปหยอดยาให้น้องพิงกี้
แล้วน้องพิงกี้ก็ถูกกระทำชำราวนะครับ
แล้วก็เป็นข้อมูลออกมาว่าเมื่อสัปดาห์ก่อน
พิงกี้เพิ่งจะถูกผู้ชาย ห้าถึงหก คนกักขังหน่วงเหนียวไว้ภายในบ้านพักแห่งหนึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นและเป็นคดีความที่ตำรวจต้องตามตัวตามต่อนะครับ
ตำรวจสนคลองตันบุกเข้าช่วยเหลือนำน้องพิงกี้ออกมาได้
ในสภาพคล้ายคนถูกมอมยา
และตอนนั้นผู้เป็นแม่ก็เลยพาน้องพิงกี้ไปตรวจร่างกาย
พบว่าลูกสาวถูกล่วงละเมิดทางเพศ
และในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจจับกลุ่มนายกิติยพงศ์บุญถนัด
หรือว่าบอยอายุยี่สิบสี่ปีพร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคนได้
แต่จากการสอบสวนเพื่อนของนายบอยบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เจ้าหน้าที่ก็ได้แต่กันตัวไว้เป็นพยาน
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก่อนหน้าที่น้องพิงกี้จะกระโดดตึกเสียชีวิต
ส่วนนายบอยให้การนะครับว่าไปเจอน้องพิงกี้ที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็พามาที่ห้องตั้งแต่วันลอยกระทง สิบเอ็ด พฤศจิกายน
และอ้างว่าก็ได้บอกให้น้องพิงกี้กลับบ้านไปแล้ว
แต่น้องพิงกี้ไม่ยอมกลับส่วนตัวนายบอยและเพื่อนเองบอกว่า
กักขังหน่วงเหนียวน้องพิงกี้แต่อย่างใดนะครับ
ส่วนสาเหตุที่น้องพิงกี้คิดสั้นนั้นนะครับ
เพื่อนญาติแล้วก็ผู้เป็นแม่คิดว่าเกิดจากเรื่องเครียด
กดดันแล้วก็หวาดกลัวเพราะว่าพิงกี้มีเรื่องเครียดอยู่สามเรื่อง
คือหนึ่งเรื่องตั้งท้องโดยที่ยังไม่ได้บอกแม่สองเรื่องแฟน
และสามเรื่องที่ทะเลาะกับแม่เพราะว่าก็ทะเลาะกับแม่บ่อยนะ
เพราะว่าเพื่อนข้างห้องที่คอนโดก็เล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟัง
บอกว่าน้องพิงกี้ก็มีปัญหาปากเสียงกับผู้เป็นแม่
เพราะว่าผู้เป็นแม่พยายามจะห้ามปรามบางครั้งก็จะขังน้องพิงกี้ไว้ในห้องนะครับ
ให้ออกไปไหนเพราะว่าแม่ก็เป็นห่วงเพราะว่าน้องพิงกี้ออกไปนอนบ้านเพื่อน
บางครั้งไม่กลับบ้านนะครับจะถูกแม่ต่อว่าบ่อยครั้ง
ก่อนที่จะเสียชีวิตจะกระโดดตัดสินใจฆ่าตัวตายนั้นนะครับ
น้องพิงกี้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวและเพื่อนก็เห็นเยอะเลย
โดยมีข้อความเป็นเหมือนปริศนาเป็นข้อความบอกไปแล้วนะ บ้างแหละนะฮะ
กูรักมึงอะไรเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็ยังได้ทักแชทไปหาเพื่อนสนิทที่ชื่อโย
วงคำสัญญาที่ว่าจะมากระโดดตึกฆ่าตัวตายด้วยกันไหม
โดยการที่ส่งรูปชูสองนิ้วแค่มือเนี่ยแล้วก็ชูสองนิ้ว ในภาพเป็นลักษณะที่นั่งอยู่บนขอบกำแพง
พร้อมกับมีข้อความนะครับว่าเหมือนว่าจะสื่อสารกับเพื่อนว่ามารอที่จุดกระโดดฆ่าตัวตายแล้วนะ
ก่อนที่จะส่งข้อความหาเพื่อนอีกคนว่าไปแล้วนะรักมึงนะ
เมื่อเพื่อนเห็นแชทนะพยายามที่จะเนี่ย แชทตอบกลับว่า มึงเป็นอะไร ใจเย็นๆมึงรอกูหน่อยมีอะไรหรือเปล่าเป็นเพื่อนมึงนะครับค่ะ เออ
แต่ปรากฏว่าไม่ทัน รีบไปหาที่คอนโดก็ไม่ทัน น้องพิงกี้กระโดดตึกเสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของนางเบญจนีเลิศสง่างามอายุ สี่สิบแปด ปีเพื่อนของแม่ผู้เสียชีวิตคือเปิดเผยให้ฟังนะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอาศัยอยู่กับแม่สองคนแล้วก็มักจะมีปากเสียงกันอยู่เป็นประจำ
เนื่องจากผู้เสียชีวิตชอบออกไปเที่ยวที่ผ่านมาเคยแนะนำแม่ผู้ตายให้ล็อกห้องเพื่อไม่ให้ผู้ตายเนี่ยออกไป ฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ ครับ
กับคุณลูกถึงขั้นมีการล็อกประตูถึงขั้น คือคือไม่แนะนำเองว่ายังไงเพื่อนล็อกเลย เพื่อนเอาลูกอยู่ในห้องก็ล็อกเลย ใช่ค่ะ แล้วเมย์ก็จะล็อกให้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาล็อกข้างในแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณนี้จะไปทำงานหรือออกไปธุระ แล้วเขาก็ล็อกแต่ยูไว้ ไม่ให้ล็อกประตู ก็อยู่ด้วยกันกับลูก อะนี่แหละครับส่วนศพของน้องพิงกี้ครอบครัวนำไปทำพิธีฝังที่มัสยิดฮีดายาตุนอิสลามนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีตอนนี้ตำรวจสนคลองตันก็คงต้องตามต่อนะครับ

แล้วก็มีการข่มขืนกระทำชำราวหรือเปล่า

ค่ะแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นคือได้แค่คนเดียวนะ

ก็คุมตัวแล้วเขาก็ให้การปฏิเสธด้วยใช่ไหมคะ